ต่อกันที่เรื่องราวดราม่าที่ยังไม่จบ
จบอีกเหรอเรื่องนี้ ดีกว่านะคะสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพา
ล่าสุดหลังจากเจอกระแสต่างนานามานะคุณเขาบอกว่าเหมือนมีข่าวลือมาอีก
ว่ามีลายหลุดออกมาเป็นลายของวุ้นเส้นเป็นเรื่องราวการตัดเพาะชีวิตช่วงนี้
ซะเหลือเกินที่ไม่เคยเจออะไรดีบ้างเลยนะคะ
นี่แหละค่ะบอกว่าเป็นลายหลุดนะฮะเป็นกระแสข่าวมานะคุณ
อันนี้บอกว่าเป็นลายหลุดเจอมรสุมข่าวว่าถูกคนเกลียดขึ้นเยอะ
ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของตัวเองเลย
งานนี้ค่ะสาววุ้นเส้นไม่รอให้ปล่อยให้เมาส์กันไปไกลกว่านี้ค่ะ
บอกเลยว่าไลน์ที่หลุดมาเนี่ยไม่น่าจะใช่ของเธอนะคะ
เพราะแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีกำลังใจท่วมท้น
แต่ก็มั่นใจค่ะว่าเพื่อนของเธอทุกคนไว้ใจได้
ไม่มีใครมาปล่อยไลน์หลุดปล่อยไลน์ที่แชทกันมาแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนหนึ่งในกำลังใจจะมีชื่อของไฮโซไนที่หลังๆเนี่ยร่วมเฟรมกันบ่อยๆด้วยหรือเปล่า

เป็นพี่น้องกันนะคะเป็นพี่น้องกันแล้วก็
แล้วก็อย่างที่วุ้นเคยบอกว่าความรักวุ้นไม่อยากรีบร้อนอะไรมากแล้ว
เพราะว่าทุกอย่างชิลแล้วถ้าแบบทุกคนตอนนี้เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นพี่
เป็นแบบหวังดีกับวุ้นเพราะฉะนั้นแบบคือทุกอย่างถ้าวุ้นอยู่แล้วสบายใจ

เขามีทีท่ามาจีบเราไหมคะ

วุ้นเส้นจริงหรือเปล่าก่อน
คุณไม่รู้ว่าคือไลน์ใครก็ไม่รู้หลุดอะไรออกมา
แต่ยอมรับว่าหลังก็มีคนให้กำลังใจเยอะค่ะ
แต่ว่าถามว่ารายละเอียดวุ้นคิดว่าถ้าลายหลุดคงไม่ใช่

คือตอนนี้ทุกอย่างแบบเท่าที่วุ้นรู้นะมันมันมีทั้งข่าวแบบ
แต่งขึ้นมาอะไรหลายๆอย่างเพจอะไรต่างๆที่แบบว่ามัน มันเกินจริงไปเยอะอะไร

ทุกคนก็สามารถมีปัญหากันได้

ถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ก็เวลาก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเองกว่าวุ้น
แบบผ่านจุดนั้นมาได้มันใช้เวลานานนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแบบเราตอนนี้เรากลับมายิ้มสดใส
แล้วก็ทำงานเต็มที่ได้เหมือนเดิมแล้ว
วุ้นคงไม่อยากกลับไปณจุดนั้นแล้ว
อืมยอมใจในความสตรองของวุ้นเส้นเหมือนกัน
แล้วก็ยอมใจในความสตรองของนักข่าวด้วยเช่นกัน
ที่สนามบินสุวรรณภูมินักข่าวก็ตามไปจองไมค์
ได้ข่าวว่านักข่าวไปกันเยอะเลยหลายสำนักเลยนะ

ว่าจริงแล้วไลน์ถูกตกลงแล้วเป็นของวุ้นเส้นหรือเปล่า
ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ของวุ้นเส้นนะคะ
เพราะว่าเพื่อนไว้ใจกันได้ไม่มีเอาไปแชร์ต่อกันอย่างแน่